สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยนั้นเรายังคงเกาะติดเรื่องราวของความแปรปรวนลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันที่ผ่านมาหลายพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นต้องเจอกับพายุฤ
ถึงแม้ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ตลอดเดือนนี้ไปจนถึงต้นเดือนหน้ายังคงมีโอกาสเกิดปรากฏการณ์แบบนี้อย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วก็ต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษ

ในเดือนนี้เองทางกรมบุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า
เป็นเดือนที่อุณหภูมิไต่ระดับสูงสุดในรอบปี
อาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
ปัจจัยเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศ
เนื่องมาจากความร้อนหรือว่าห่อมความร้อนครับ
ยังคงปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง

ก็หอบเอาความชื้นที่มีอุณหภูมิสูงจากท้องทะเลครับ
ปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
นอกจากจะทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่าง

ยังคงทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ดังนั้นทั่วไทยภาพรวมมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่
แต่สิ่งหนึ่งครับที่จะทำให้เมืองไทยของเราร้อนเป็นพิเศษในเดือนนี้

ก็คือปรากฏการณ์ที่มีชื่อว่าดวงอาทิตย์ตั้งฉากนั่นเองครับ

โดยปรากฏการณ์นี้เองก็เกิดจากการที่โลกของเรานั้นมีการหมุนรอบตัวเอง
แล้วก็มีการโคจรรอบดวงอาทิตย์นะครับ

ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก หนึ่ง ปีจะเกิดขึ้น สอง ครั้งนะครับ
ครั้งแรกจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน
ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมครับ
อีกหนึ่งห่วงเวลาก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ

ปกติแล้วครับเวลาลำแสงจากดวงอาทิตย์นั้นส่องตรงมายังพื้นโลกครับ
จะส่องตรงมาในลักษณะเฉียงนะครับ
ก่อนที่จะส่องมายังพื้นโลกของเราก็จะผ่านชั้นบรรยากาศต่างๆมากมาย
จึงทำให้พลังงานแสงอาทิตย์นั้นไม่มากไม่ร้อนแรง
กับช่วงเวลาที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉาก
ที่แสงดวงอาทิตย์นั้นจะส่องมายังพื้นโลกของเรา
ทำมุม เก้าสิบ องศาหรือว่าแนวดิ่งนั่นเอง
นั่นก็หมายความว่าถ้าหากวันใดก็ตามท้องฟ้าปลอดโปร่ง

ก็จะทำให้กลายเป็นวันที่ร้อนที่สุดในรอบปี
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพื้นที่ไหนบ้าง
ที่จะได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากครับ

ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากนั้นจะเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะครับ
อย่างเช่นในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้
บริเวณอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ครับก็จะเกิดปรากฏการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับหลังจากนั้นดวงอาทิตย์ก็จะขยับไปตั้ง
ฉากในบริเวณทางเหนือขึ้นไปเรื่อยนะครับ
กรุงเทพมหานครครับจะเกิดปรากฏการณ์วันอาทิตย์ตั้งฉาก
ในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
ส่วนจังหวัดเชียงรายครับจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งถ้าหาก
เป็นช่วงเวลาที่เกิดดวงอาทิตย์ตั้งฉากท้องฟ้าปลอดโปร่ง
คงต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าแสงอาจจะแรง
รวมไปถึงรังสียูวีก็จะมีความเข้มข้นเป็นพิเศษ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ